สัปดาห์นี้ขอเสริมความปังกันหน่อยดีกว่านะ
กับศาสตร์แห่งการมูเตลูกันหน่อย

ล่าสุดไปลงนะหน้าทองแบบใหม่มาเลย

เอ๊บอกว่าเป็นการลงหน้าหน้าทองที่เรียกว่าเงาะถอดรูป

เงาะถอดรูปพระสังหน้าทองคุณผู้ชมโดยอาจารย์พลมหาจินดามณีที่พี่เอ๊เขาเคารพ
ก่อนหน้านี้พี่เอ๊ก็เคยให้อาจารย์สักลายมือเสริมดวงไปแล้วก็ปังแล้วนะ
ล่าสุดปังกว่าเดิมพี่เอ๊เขาบอกไปลงหน้าหน้าทองที่มาที่ไปเขาบอกมาจากเรื่องสังทองไง
เป็นชาดกพุทธประวัติแห่งชาติเพราะเวลาอะไรพระสังถอดรูปปุ๊บ
จะมีร่างกายงดงามดั่งทองเงาะถอดลูกไงที่เขาพูดกันนะ
แล้วก็มีมนต์เรียกโชคลาภวาสนาบารมีความรักความเมตตาเสริมเข้ามาด้วยนะฮะ
เชื่อกันว่าการครอบหน้ากากทองนี้นะจะทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีเรื่องมงคลนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนการทำก็คือปิดแผ่นทองทั่วทั้งใบหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
แล้วก็ครอบด้วยหน้ากากพระลักษณ์หน้าทองอีกครั้งเพื่อให้ปังยิ่งขึ้นไปนั่นเองคุณผู้ชม
ดอกจันทร์ไว้เหมือนเดิมความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อันนี้เขาเชื่อว่าเขาจะทำแล้วมันปังชีวิตดีมีความสุขนะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขาไปนะคุณผู้ชมนะ
มาต่ออีกเรื่องราวอันนี้ออกแนวหลอนคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของหนังหน้าครูช่วงนี้ได้ยินบ่อยเลย
ยังมีคนในวงการบันเทิงเดินทางไปพิสูจน์ไปกราบไหว้กันต่อเนื่อง
ล่าสุดค่ะคุณแพรวรพรอดีตนักแสดงช่องเจ็ดไงผลงานดังถ้าพอนึกออกของน้องนะคะ
ก็คือเป็นหนึ่งในนักแสดงอังกรสองรับบทเป็นอองซานตำนานคู่จิ้นปิ้งไก่จำได้ป่ะ เออนี่ไงนี่ไง
ตอนนี้เธอก็หันมาเข้าสู่วงการมูเตลูกลายเป็นอาจารย์แพร่แล้วนะ
เป็นหมอดูสุดเซ็กซี่ค่ะล่าสุดก็นี่เลยเดินทางมาบ้านพี่แจ็คพี่จิวมาไหว้หนังหน้าครู
ความคิดแรกเริ่มเธอบอกเอาจริงนะเห็นในข่าวมาเยอะค่ะก็เลยอยากจะบอกเลยว่า
มาดูซิว่าหนังหน้าครูเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าถ้าพูดกันง่ายเหมือนจะมาท้าทายนิดนึงนะ
คุณแพร่เนี่ยก็เลยเอานำผลไม้แล้วก็พวงมาลัยมาไหว้หนังหน้าครูจุดบุรีถวายด้วยคุณผู้ชม
แล้วบอกเลยว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะย้ำกันอีกทีทันทีที่จุดบุรีคุณเห็นไหม
ท่าทางอาการมาแล้วชี้นิ้วชี้ไม้ชี้มือนะอาการตัวสั่นตอนแรกนั่งอยู่ดีหลังค่อมเป็นไง
หลังจากนั้นร้องไห้แล้วก็พูดเสียงสั่นว่ากูเนี่ยเป็นครูที่อยู่ตรงหน้านู้นอะเนี่ย
คุณแจ็คจิลพยายามชี้อยู่หน้าไหนท่านหน้าครูคนไหนนะฮะจากภาพเธอก็ชี้ไปที่หนังหน้าครูบอกว่า
ต้องการจะมาสื่อสารให้ลูกศิษย์นี่นะมากราบครูหมากพลูบุหรี่ยาเส้นเนี่ย
อย่าได้ขาดให้เอามาไหว้หลังจากเสร็จพิธีค่ะคุณแพร่ก็เปิดเผยความรู้สึก
บอกว่าปกติเธอเองก็เป็นคนที่มีจิตสัมผัสในเรื่องพวกนี้ได้อยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว
มาครั้งนี้บอกเลยขนลุกของจริงเธอว่านะคะก็คลายความสงสัยที่ว่าหนังหน้าครูเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

ถ้าใครได้เห็นคลิปนะคุณผู้ชมนะก็มีแชร์ในโซเชียลท่าทางอาการเธอเปลี่ยนไปจริงนะ
นั่งหลังค่อมแล้วก็เรียกหาเหล้าด้วยสูบบุหรี่แบบนี้ใช้มือดีดเนี่ย
ไม่ค่อยได้เห็น นะคะ สองสามมวลเออ ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไม่ก้าวล่วงค่ะ